ยังอยู่ที่เรื่องขโมยขึ้นบ้านแต่บ้านหลังนี้เป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้าง
คนร้ายมันเข้าไปได้คุณผู้ชมครับมันเดินดูของในบ้านตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสาม
ค่ะ พอไปถึงชั้นสามเป็นห้องของเจ้าของร้านเขา ออกมาปะกันคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหคนร้ายมันวิ่งจู๊ดเลยครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
ที่ร้านค้าวัสดุก่อสร้างริมถนนมิตรภาพตะบนทัพกวางอำเภอแก่งคอย
สระบุรีครับตีหนึ่งได้ ตีหนึ่งสี่สิบหกนาทีสิบเอ็ดธันวาคม
คนร้ายเนี่ยสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรสูงอยู่นะนะครับ
กางเกงขายาวสีดำเสื้อยืดคอกลมแขนยาวสีดำสวมหมวกแก๊ปด้วย
นะฮะแล้วก็มีหน้ากากอนามัยปิดบางใบหน้าสวมถุงมือโอ้โห
พร้อมนี่นะพร้อมนี่นะไปเอาบันไดที่ร้านนั่นแหละ
ปีนเข้าไปในตัวบ้านเอาไฟฉายส่องดูนะครับนี่ฮะเข้ามาแล้ว
เปิดไฟสว่างโล่ด้วยพยายามเปิดประตูเข้าไปในห้องเก็บของแต่เปิดไม่ได้
ก็เลยเดินขึ้นชั้นสามโอ้ชัดเป๊ะโอ้พี่ติดกล้องชัดเป๊ะอย่างนี้ดีครับ
นะฮะ ไปชั้นสามนะครับมีวางของที่เตรียมจำหน่ายเต็มไปหมด
แล้วเป็นที่พักของเจ้าของร้านเจ้าของร้านด้วยพอเจ้าของร้านออกมา
คนร้ายคุณผู้ชม มันวิ่งจู๊ดเลย นางสาวสุธิสามีฮีรันเจ้าของร้านเนี่ยเธอ
เล่าบอกว่านะฮะนอนอยู่ในห้องเห็นแสงไฟวิบวับวิบวับ
จากคนร้ายที่อยู่หน้าห้องน่ะคิดว่าเป็นไฟจากถนนนะครับ
ที่รถแล่นผ่านจึงให้สามีลุกไปปิดผ้าม่าน
คือสามีก็สายตาสั้นไม่ได้สวมแว่นนะครับคิดว่าเป็นนะฮะ
ลุงที่ไหนก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าพอคนร้ายได้ยินครับ
คุณผู้ชมฮะก็หนีไปที่ชั้นสองปีนลงบันไดพลวดลงมา
ถึงรู้ว่าอ๋อนี่มันคนร้ายนี่นะไม่มีของอะไรหาย
คาดว่าคนร้ายน่าจะมาสำรวจก่อนว่ามีอะไรไปแล้วครับนี่ฮะ
จังหวะนี้ไปแล้วรีบเดินไปแล้วนะครับเธอไปแจ้งความไว้แล้วนะ
ที่สพแก่งคอยนะแล้วตั้งแต่เกิดเหตุเธอกับสามี
นอนไม่ได้เลยคราวนี้นอนไม่หลับเลยครับลองฟังดูฮะ
ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าจังหวะมันน่าจะสำรวจก่อน
คิดว่าเหมือนเหมือนมาสำรวจก่อนนะคะตรงช่วงที่เขาขึ้นมา
ที่เราดูกล้องนะแทบจะไม่เห็นตัวคนเลยเห็นเป็นเงาเงา
ดำดำดำดำค่ะซึ่งมันมันมันน่าจะแบบเหมือนมีการวางแผนมาแล้วอะ
คิดว่านะคะเพราะว่า ดูเป็นมืออาชีพอะอยากให้ตำรวจ
เหมือนช่วยเร่งจับคนร้ายแล้วก็แบบเหมือนทำให้ประชาชนอุ่นใจขึ้นมา
เพราะมีแต่ข่าวบอกว่า ระยะเวลาเดือนสองเดือนที่ผ่านมา โจรเยอะ